ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักคนที่กำลังมองหาคนถูกใจ
ไม่ต้องดูคนอื่นไกลเพื่อนสนิทหรือคนที่ญาติสนิทแนะนำมาให้
ความรักระยะนี้จะเริ่มมีความสดใสและทวีความสุขขึ้นไปเรื่อย
สุขภาพ มีอาการเจ็บป่วยได้ง่าย ไม่ควรทำงานกลางแดด กลางฝนเป็นเวลานาน
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอย่างไม่คาดฝัน
การเงินช่วงนี้ต้องหมุนเงินหนักขึ้นเรื่องทวงหนี้มีโอกาสได้คืนน้อยหรือไม่ได้เลย
ผลประโยชน์กองใหญ่ยังไม่มีเข้ามา
การงานต้องทำงานหนักมากขึ้นมีความสำเร็จพอควร
ส่วนเรื่องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคงเป็นไปได้ยาก
อย่าแสดงความไม่พอใจหรืออาการโกรธขอให้ทำใจให้สงบเป็นดีที่สุด
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์